นิดาดาราสาวชื่อดังนะฮะก็อย่างที่ทราบ
ตำรวจส่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีเนี่ยหกคนไปให้อายการจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ทางอายการจังหวัดนนทบุรี
มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำสำนวนการสอบสวนใหม่นะฮะ
เนื่องจากทางอายการเห็นว่าสำนวนที่ส่งฟ้องมา
ยังไม่สมบูรณ์รัดกลุ่มเพียงพอที่จะส่งฟ้องผู้ต้องหาต่อสารได้
ทำให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีต้องไปประชุมหารือกัน
เพื่อดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมที่อายการเสนอแนะมา
ซึ่งเป็นการสอบสวนเพิ่มเติมไม่ใช่การตีกลับสำนวนนะฮะ
เป็นการให้ไปสอบสวนเพิ่มเติม
หลังจากประชุมหารือกันแล้วทางตำรวจก็จะเรียกผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
ล่าสุดนะครับทีแรกมีข่าวว่าให้ไปสอบเพิ่มในสิบประเด็นนะ
แต่ว่าคุณอิทธิพรแก้วทิพย์ท่านอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
ในฐานะโคศกสำนักงานอายการสูงสุด
เปิดเผยว่าเท่าที่ทราบจากทางอายการนนทบุรี
ที่รับผิดชอบดูแลคดีของคุณแตงโมเนี่ย
มีการสั่งพนักงานสอบสวนให้ไปสอบเพิ่มเติมยี่สิบประเด็นนะฮะ
ทั้งหมดยี่สิบประเด็นเพื่อให้สำนวนคดีละเอียดรอบครอบ

ซึ่งหลังจากที่ดูแล้วทางอายการเนี่ย
ก็ให้พนักงานสอบสวนกลับไปสอบเพิ่ม
จึงไม่สามารถกำหนดเวลาในการส่งกลับสำนวนที่แน่นอนได้
เพราะให้ไปสอบประเด็นเพิ่มเยอะมาก

ส่งสำนวนกลับมาไม่ทันการนัดรายงานตัวผู้ต้องหาหกคน
ซึ่งเดิมอายการนัดเอาไว้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เวลา เก้านาฬิกา
ถ้าตำรวจส่งสำนวนกลับมาไม่ทันก็ต้องเลื่อนนัดออกไป
เดี๋ยวต้องรอดูทางพนักงานสอบสวนก่อนว่า
ต้องใช้เวลาทำงานมากน้อยขนาดไหน
ส่วนเรื่องการชาปนกิจศพคุณแตงโมนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้พี่เอสุภาชัยนะครับได้โพสต์รูปภาพ
ระบุข้อความว่าคุณแตงโมพัทรธิดาหรือว่านิดาพัชรวีรวงศ์
วันอังคาร ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
จะมีพิธีชาปนกิจที่คริสตจักรเมธอดิสรังสิตคลองสี่ปฐุมธานี
เนื่องด้วยมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ทางเจ้าภาพขอสงวนสิทธิ์ผู้ร่วมงาน
โดยพิธีชาปนกิจคริสตจักรแห่งความสุขจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ยูทูบ ของทางคริสตจักรด้วยนะครับ
ก็เลยเรียนมาเพื่อทราบว่าพิธีการในงานวันนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้
ถ้าตามที่พี่เอบอกก็คือก็จะเฉพาะครอบครัวญาติแล้วก็บุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญนะฮะ อืม